ต่อเนื่องกันเลย ท่าทีของสวเออมาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมท่าทีหนึ่งในสิบสามสวนะ
โหวตคุณพิธานี่แหละค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง

ถ้าเกิดว่ากังวลนะถ้า เกิดว่าจะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำอีกจะ ทำได้ไหม้ อะ อ่า โอ
แล้วก็ต้องรอดูการประชุมสารรัฐธรรมนูญวันที่ สิบเก้า ด้วย

พี่ว่ามันคือประเด็นแรกที่เขาจะคุยกันวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้
อาจารย์พระวันจะฟังสวให้จบก่อนไหม
ทนฟังได้นะทนฟังได้ฟัง ข่าวให้ให้ จบก่อน อ๋ออ๋อโอ เค ได้ได้ ได้ได้ ไม่ได้ทน เออ
มาดูนะครับนายเฉลาพวงมาลัยหนึ่งในสิบสามสวที่คนนี้โหวตสนับสนุนพิ ธา ครับ
ยอมรับว่าเป็นกังวลนะถ้าจะเสนอชื่อนายพิธาซ้ำอีกจะทำได้หรือเปล่านะครับ
ต้องรอดูการประชุมนะครับของสารรัฐธรรมนูลด้วยวันเดียวกันนะน่ะ
ผมบอกแล้วโอ้โหสัปดาห์นี้นะมัน คือถ้าศาลรัฐธรรมนูญ
ถ้าจะมีคำสั่งต่อกรณีนายพิทายังไงจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมหรือยังไง
หากเป็นแบบนั้นอาจจะทำให้นายพิธาเนี่ยไม่สามารถนะครับ
เอาชื่อมาโหวตรอบสองได้หรือเปล่าอันนี้ท่านกังวล
เมื่อถามว่าแล้วถ้าแปดพักเสนอชื่อนะครับนายพิธาล่ะ
เสนอชื่อคนอื่นแทนนายพิธาล่ะสวฉลาวบอกว่า
ก็ขอพิจารณาดูก่อนว่าเป็นชื่อใครตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจ
รู้เพียงว่านะครับ จะไม่โหวตสนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างแน่นอน
ส่วนที่พักเก้าไกลนะครับยื่นกฎหมายแก้ไขไอ้สองเจ็ดสองเนี่ยปิดสวิตช์สวเนี่ยนะครับ
ก็คือไม่สามารถโหวตเห็นชอบหรอกเพราะกำลังทำหน้าที่ผลักดันกฎหมายร่างการศึกษาให้เสร็จ

พูดถึงสวฉลาวแล้วในโซเชียลมีเดียมีการพูดถึงคลิปวิดีโอนี้
เป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งฮะเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้
ดีใจนะร้องไห้ดีใจทราบซึ้งทราบซึ้งหลังจากท่านเฉลา
ท่านลงมติเห็นชอบให้พิธาครับ

เธอคนนี้นะครับเป็นลูกศิษย์ของสวฉลาว
ค่ะ นะฮะคือท่านสวฉลาวเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่ง
หนึ่งที่ราชบุรีแล้วเธอเคยเรียนถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ
ทำให้เธอมีอนาคตนะครับได้เรียนถึงขั้นปริญญาในวันนี้
ย้อนกลับไปเธอบอกตอนอายุสิบสามน่ะออกจากโรงเรียนด้วยเหตุผล
ผลบางประการแล้วสวเฉลานี่แหละนะครับเป็นผอขณะนั้นเนี่ยไปตามมาไปตามเธอกลับมาเรียน
แล้วให้ทุนการศึกษาด้วย นะครับซึ่งวันสุดท้ายของการเป็นผอของท่านสวเฉลา โอ้
เป็นวันที่เธอเพิ่งจะได้กลับไปเรียนหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอท่านอีกเลยเป็นสิบปี
มาเห็นท่านอีกทีท่านเลือกนายพิธาเนี่ยโอ้โหกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย
ไปดูอีกท่านหนึ่งครับนายสุรเดช จิรัตติเจริญนะครับหนึ่งในสิบสามสวที่โหวตให้นายพิธา
ท่านบอกว่าแปดพรรคร่วมนะครับเสนอชื่อนายพิธามาก็จะโหวตให้เหมือนเดิมแล้ว
ไม่ต้องห่วงในฐานะคนประจันตคามปลาจีนบุรีคนไทยคนหนึ่ง
อยากให้ประเทศชาติเดินหน้าเพราะเราไม่มีรัฐบาลนานไปแล้วนะ
เมื่อประชาชนเห็นชอบนะครับมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ควรจะให้เป็นไปตามนั้นนะครับ
ปีไม่ดีแล้วค่อยว่ากันใหม่นะฮะ